คุณผู้ชมฮะมาตรวจสอบกันหน่อยเอ๊ะเกินไปหรือเปล่ากับราคานี้
เพราะว่าเป็นเสาที่บอกป้ายชื่อของซอย
แต่เมื่อเทียบกับราคามันเหมือนจะเกินไปนะ
ถ้าราคาต่อต้น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท
มันแพงแล้วแต่ที่สำคัญติดตั้งกี่เสาคุณ กี่เสา

เป็นเงินมันก็เกือบครึ่งล้านแล้วนะ

กรณีเพจเฟซบุ๊คชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทย

ติดตั้งป้ายชื่อซอยสาธารณะของเทศบาลตำบลบางนายศรี

ระบุข้อความถึงราคาป้ายดังกล่าวต้นละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท
เป็นป้ายชื่อซอยสาธารณะตำบลบางนายศรีสูงสามเมตร
ส่วนงบทั้งหมดเนี่ยคือ สี่แสนเก้า
จำนวน สามสิบเก้า ป้าย รวมค่าติดตั้งป้ายละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท
ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นราคาที่มันเหมาะสมหรือไม่นะครับ

แผ่นป้ายอลูมิเนียมหนาสองมิลลิเมตรขนาดสามสิบสองคูณหกสิบเซน
แผ่นละ สองพันสี่ร้อย บาท แผ่นสติ๊กเกอร์พื้นซ้อนแสง สอง ด้าน เจ็ดร้อย บาท
เสาเหล็กเกาวไนท์ขนาดสองคูณอะไรนะครึ่ง สอง หนึ่งส่วนสองอะไรเนี่ยนะฮะ
ต้นละ สองพัน บาท ค่าแรงติดตั้งทั้งหมดเนี่ย สี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาท
โอ้โหเขาเลยบอกมันแพงฮะ
แล้วยังระบุอีกนะครับว่าเครือข่ายของตรวจสอบทุจริตเนี่ยนะครับ
พบว่ามีการติดตั้งป้ายนอกพื้นที่ของหน่วยงานจำนวนอีกหกป้าย
ซึ่งหลังเพจดังกล่าวโพสต์เรื่องราวนี้โลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
เป็นคำเดียวกันเลยนี่มันภาษีของเรานี่นะนะฮะ
ล่าสุดทีมข่าวไปพบกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางนายศรีนะครับ
ที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาก็เปิดเผยว่าเป็นโครงการของทางเทศบาลตำบลบางนายศรีจริง
ติดตั้งป้ายชื่อซอยสาธารณะจำนวน สามสิบเก้า ป้ายจริง โดยเป็นโครงการปรับเปลี่ยนป้ายเก่าที่ชำรุด
ซอยเป็นการติดตั้งใหม่ออกแบบให้เข้ากับยุคสมัยและดำเนินการติดตั้งได้ทันที
ยืนยันว่าราคาที่ได้มีการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยดำเนินการตามระเบียบและราคาไม่สูงเกินจริงนะครับ
ตามระเบียบนะครับถือแบบตามตามระเบียบทั้งหมดนะครับซึ่งซึ่งราคาก็ไม่ได้เกินจริง
แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะถูกกว่าบางบางองค์กรเสียอีก นะครับส่วนในกรณีที่มีการติดตั้งในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองจำนวนหก หกซอยหกป้ายนะครับ
ก็จริงๆแล้วเดิมทีมันมีป้ายซอยของของอบต องค์การบริหารส่วนตำบลบางนายสีอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นเทศบาล นะครับ
เราก็สภาพป้ายเดิมก็ค่อนข้างจะชำรุด นะครับ เราก็ได้ดำเนินการในการจัดทำป้ายใหม่ นะครับ ไปทดแทนป้ายเดิม นะครับ
ซึ่งซึ่งป้ายดังกล่าวก็อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองจริง นะครับแต่ว่าซอยดังกล่าวก็เข้าไปในพื้นที่ของของเทศบาลตำบลบางในศรีนะครับ
แต่ละซอยก็หลายร้อยหลังคาเรือน นะครับซึ่งสภาพความเป็นจริงถ้าให้เราเอาป้ายซอยไปติดในเขตพื้นที่ของเราเองเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็จะผิดวิสัย นะครับในการการในการในการในการดำเนินโครงการ นะครับเราก็ต้องมีความจำเป็นต้องติดปากซอยซึ่งอยู่ในที่ในพื้นที่ของเทศบาลเมือง
เออนะฮะมีการยืนยันนะวัสดุที่ใช้ความคงทนแข็งแรงเนี่ยโอ้โหยืนยันได้คือจริงๆราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นส่วนที่ปรากฏในเพจราคา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนั้นถือว่าเป็นราคาที่รับได้นะรวมถึงมีการประกันอีกหนึ่งปีด้วยนะ
เสาป้ายชื่อสาธารณะต่างนะเขาบอกราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยพอจะรับได้นะถ้ามันรวมประกันหนึ่งปีนะครับ
แต่ถ้านักข่าวจะถามว่าเอ๊ะแล้วราคาที่เหมาะสมกับ สามสิบเก้า ต้น
ที่ทางหน่วยงานเขาควรจะจัดซื้อจัดจ้างไปเท่าไหร่
ร้านค้าอื่นบอกโอ๊ยผมไม่ก้าวล่วงนะ
ถ้าทางนายกเทศเขาบอกว่าเหมาะแล้วก็โอเคนะฮะ